คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้านะคะที่นครราชศรีมาค่ะ
เมื่อสองวันก่อนที่ไปพบศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ริมทาง
แล้วก็ลักษณะของศพคือถูกยิงเข้ากลางหน้าผากเลยนะคะจุดที่พบศพมีรถจอดอยู่
มีเพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ในรถซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาคบหากับผู้เสียชีวิตในลักษณะของชายรักชาย
คนนี้นะคะที่นั่งอยู่ที่กระบะหลังเขาบอกว่ามาซ้อมยิงปืนเพราะว่าจะมีคนมาซื้อปืน
แต่อาจจะเป็นลักษณะของปืนลั่นไม่ก็ฆ่าตัวตายละมั้งเขาไม่รู้เพราะว่าเขานั่งรออยู่ในรถ
เขาบอกประมาณนี้ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายศิรภพชิดทองหรือมายนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
จุดที่พบศพก็คือที่ป่าละเมาะริมถนนตัดใหม่ชัยมงคลสูงเนิน
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา จุดที่พบศพเนี่ยนะคะมีปืนตกอยู่ด้วย ครับ
ปืนเก้ามมปืนเนี่ยตกอยู่ที่มือด้านซ้ายของผู้เสียชีวิตนะคะ
พบศพสามสิบมกราคม ตำรวจสภ.โพกลางนำตัวนายอุดมศักดิ์กว้างพิมายอายุสามสิบหกปี
แฟนนุ่มของผู้ตายไปสอบสวนค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่าคือมีคนติดต่อขอซื้อปืนก็เลยเอาปืนมาทดสอบยิง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายลงจากรถไปทดสอบยิงปืนคนเดียว
อุดมศักดิ์บอกว่าเขารออยู่ในรถสักพักมีชาวบ้านเดินมาบอกว่านายเสรภพถูกยิงเสียชีวิต
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะตำรวจก็ต้องตรวจคราบเขม่าวดินปืน
คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะตัวนายอุดมศักดิ์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายศิรภพแน่นอน
น่าจะเป็นลักษณะของการทำปืนลั่นหรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย
แต่ตำรวจบอกก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ยังไม่เชื่อนะคะ
ครอบครัวเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้นายอุดมศักดิ์เคยทะเลาะกับผู้ตาย
แล้วตอนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันสองคน
ก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
ก็จุดที่พบศพเนี่ยอยู่ห่างจากถนนไปประมาณสักไม่ถึงสองร้อยเมตร
ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตร
วันนี้มีเครื่องเส้นไหว้ที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาวางไว้นะคะ
จุดสังเกตก็คือสภาพพื้นนะคะก็เป็นดินทราย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บบันทึกรอยเท้า
ทางเดินแบบนี้นะคะก็ต้องไปดูรอยเท้า
นำหลักฐานทุกอย่างมาประกอบสำนวนคดีอันนี้คือ
เครื่องเส้นไหว้ที่ครอบครัวน่าจะไปวางเอาไว้
คือต้องไปดูว่ามีรอยเท้าคนอื่นไหมอืม
ผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปไปซ้อมยิงปืนคนเดียวเหมือนที่เพื่อนชายคนสนิทบอกจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวได้คุยกับคนที่พบศพคนแรกค่ะนายบุญชูสารสิริอายุห้าสิบหกปี
เขาก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปวางเบ็ดดักปลาไหล
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วบังเอิญหันไปเห็นผู้ตายสภาพศพคือเลือดเต็มพื้นเลยนะคะ
ปืนตกอยู่ที่มือด้านซ้ายหนึ่งกระบอกมีปลอกกระสุนสองปลอก
ตอนนั้นเนี่ยนายบุญชูบอกว่าผมเห็นศพตกใจมาก แล้วหันไปเห็นอ้าวมีรถกระบะคันนึงจอดอยู่ข้างถนน
ก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากรถคันนี้ก็เลยเจอนายอุดมศักดิ์นั่งอยู่ที่เบาะฝั่งคนขับ
นายบุญชูก็เลยบอกว่าเนี่ยมีคนถูกยิงตาย นายอุดมศักดิ์เปิดประตูลงมาจากรถ
ลงมาปุ๊บร้องไห้เลย ร้องไห้เลยนายบุญชูบอกว่าผมยังไม่ได้บอกเลยว่าใครถูกยิงตาย
นายบุญชูเลยพานายอุดมศักดิ์ไปดูศพ นายอุดมศักดิ์ร้องไห้ตลอดเลยค่ะ
พูดจาแทบไม่รู้เรื่องก็รอจนตำรวจมา ส่วนเรื่องเวลาว่าพบศพเวลาไหนเนี่ยนะ
นายบุญชูบอกว่าเอาจริงเรื่องเวลาไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ดูเวลา
ออกมาจากบ้านตอนตีสามก็จะมาดักปลาไหลเนี่ย
มาถึงจุดที่พบศพไม่รู้จริงว่ากี่โมงจริงอะนะคะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
ก็สงสัยนายอุดมศักดิ์เหมือนกันเพราะว่ามันมีพิรุธหลักแบบนี้ค่ะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะครับข้อแรกก็คือ
ตอนที่นายบุญชูคนที่พบศพคนแรกเนี่ยไปบอกนายอุดมศักดิ์ว่าเนี่ยมีคนตาย
อ่า ครับ ยังไม่ได้บอกชื่อ ยังไม่ได้บอกเลยว่าผู้ตายเป็นใคร
อืมนายอุดมศักดิ์ร้องไห้เลยค่ะ บอกว่าเนี่ยมีคนตาย ร้องเลย
อุดมศักดิ์ร้องเลยแล้วโทรบอกญาติทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นศพด้วยซ้ำ
ครับอันนี้พิรุษแรกนะคะสองคือนายอุดมศักดิ์บอกว่า
ออกมาตามหาผู้ตายตั้งแต่ตีสามแต่ในที่เกิดเหตุมีรถของนายอุดมศักดิ์คันเดียว
หมายความว่าต้องมาด้วยกันตั้งแต่แรกสิจะบอกว่าออกตามหาได้ยังไง
อย่างนั้นตัวผู้ตายเขามายังไงอะเขาเดินมาเหรอเขาไม่มีรถมาเหรอ
แสดงว่าต้องมาด้วยกัน นี่นะคะสามคือปลอกกระสุนที่เจอค่ะ
สองปลอกอืมถ้าปืนลั่นหรือฆ่าตัวตายมันก็ควรจะปลอกเดียวสิ
เพราะว่ากระสุนเข้ากลางหน้าผากเลยนะคะ สี่ก็คือในที่เกิดเหตุ ครับ
อุดมศักดิ์อยู่คนเดียวไม่มีใครผ่านมาเลย
ดังนั้นตอนนี้นายอุดมศักดิ์ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญนะคะ
มีปืนเนี่ยยิงตรงหน้าผาก ก็คือเห็นเลือดเห็นอะไร
เห็นเลือดเห็นปืนเห็นอะไรพอเพราะว่าเรามีไฟฉายส่อง
ครับครับ แล้วก็เห็นปืนตกอยู่ตรงฝั่งซ้าย อยู่ข้างข้าง
เลยขึ้นไปเรียกรถสิบล้อแต่เขาไม่จอด พอดีผมก็เดินไปเห็นรถปิกอัพอีกคันหนึ่งจอดอยู่
ผมผมก็ไม่คิดว่าเป็นแฟนก็ ถ้าผมคิดว่าเป็นแฟนผมไม่ไปเรียก
ก็สวนมาโป้งปัง ไม่ได้ถามชื่อหรืออะไรเลยแค่ไปบอกว่ามีคน
ลุงก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่สงสัยครับ
ว่าเขาน่าจะเป็นคนทำครับอืม
เป็นคนแรกนะคะครับทีนี้ค่ะพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่ายังกังวลใจและคาใจนะคะว่านายอุดมศักดิ์เป็นคนลงมือหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจรีบสรุปสำนวนคดีให้เร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตเอง
เขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรได้แล้ว
คือทางครอบครัวค่ะบอกว่า ในอุดมศักดิ์เองเนี่ยเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
สิบเอ็ดตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยค่ะน้องชายก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตามภาพเนี่ยนะคะเคยพานายอุดมศักดิ์มา มางานวันเกิดของพ่อที่บ้าน
น้องชายวีดีโอคอร์คุยกับแฟนอีกคนนึงที่อายุทยาครับ
นายอุดมศักดิ์นั่งอยู่ด้วย สักพักน้องชายขอตัวไปส่งนายอุดมศักดิ์
แล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมา ปรากฏว่าน้องหายไปนานเลย
มารู้อีกทีทั้งคู่ทะเลาะกันนายอุดมศักดิ์ตบหน้าน้องชายเธอฟันหลุดหนึ่งซี่
โอ้โห นี่ พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้ ทางญาติของนายอุดมศักดิ์บอกว่า
น้องชายเคยกินยาประชดหวังฆ่าตัวตายใช่ไหมคะที่เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปคุยมาค่ะ
คือเขาขอยืนยันว่าไม่จริงนะคือน้องชายเขาเนี่ยกินยานอนหลับเพื่อให้นอนหลับจริง
เพราะเครียดเรื่องนกกระจอกเทศที่ส่งลูกค้าไม่ได้ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า กินยานอนหลับไปสองเม็ด
แต่ยังนอนไม่หลับก็เลยดื่มเหล้าเข้าไปอีกกินยาเพิ่มเข้าไปอีกมันก็เลยแน่นหน้าอก
พอดื่มน้ำเข้าไปทีนี้โอ้โหยิ่งแน่นหน้าอกเข้าไปใหญ่
ก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะน้องชายเธอพยายามจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่เธอยืนยันว่าไม่ใช่หรอกก็แค่อยากนอนหลับจริง
เราก็เอ๊ะทำไมน้องไม่มาแต่ว่าเพิ่งมาทราบจากน้า
คือพอน้องกลับไปปุ๊บมันก็มีแต่ไลน์
ไปทำไมยังไม่มาพี่รออยู่นะไลน์ก็อ่านไปเรื่อย
แต่ว่า น้องอ่านแต่น้องไม่ตอบเราก็เออหรือว่าสงสัยเมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่มารู้ทีหลังว่า พอไปส่งน้าน้าเดินเข้าบ้าน
อุดมศักดิ์เนี่ยหรือคือผู้ต้องหาเนี่ย มีเรื่องตีคือตบตีน้อง
น้องชายทะเลาะกันแต่เราไม่รู้อะไรหน้าบ้านน้องฟันหลุดหน้าบ้านนั่นแหละ
ค่ะวันนั้นเสร็จแล้วก็มันก็เดินเข้าไปในบ้านนะ
ก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ มาทำอย่างนี้กับลูกแม่ได้ยังไงอะไรประมาณนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับมีความเครียดไม่ใช่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย
ไม่ได้กินยาเกินขนาดแต่ด้วยว่าเขาเครียดเครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องที่คือมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็มีนกกระจอกเทศ
พวกอะไรที่สัตว์ที่เขานำส่งมาเนี่ยมันติดอยู่ที่ด่านตรงกัมพูชา
มันไม่สามารถเข้ามาได้แล้วกลายเป็นว่าพอมันหลุดออกจากฟาร์มตรงนั้น
กลายเป็นเราที่ต้องรับผิดชอบเฉพาะอาหารก็วันละหมื่น
ยังไม่รวมค่าที่ต้องเดินทางเขาอะก็เลยต้องเดินทางไปมาไปมาแล้วช่วงสามวันนี้ไม่ได้นอน
ด้านน้องชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าปกติแล้วพี่ชายเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงนะคะ
ไม่ชอบอะไรที่รุนแรงอะค่ะปืนผาหน้าไม้เนี่ยไม่มีทางที่พี่ชายจะเอามาเล่น
พี่ชายเช่าบ้านอยู่กับนายอุดมศักดิ์อยู่กันสองคนในตัวเมืองโคราช
ครอบครัวก็รู้ดีแต่คำให้การของนายอุดมศักดิ์เนี่ยพิรุษมันเยอะมาก
เช่นพี่ชายเนี่ยไม่ได้ชอบยิงปืนนะจะไปทดลองยิงปืนทดสอบยิงปืน
ตามที่นายอุดมศักดิ์กล่าวอ้างเหรออันนี้น้องชายเขาสงสัยนะคะ
เพื่อนที่ทำธุรกิจสัตว์เลี้ยงด้วยกันก็โทรศัพท์คุยกับพี่ชายตอนหกโมงยี่สิบสองนาที
มีหลักฐานการโทรแต่นายอุดมศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่

ช่วงเวลามันแปลกมันไม่สอดคล้องกัน
แล้วก็มีประเด็นที่ว่าถ้าคนจะไปทดสอบยิงปืนไปลองยิงปืนก็ต้องหันปากกระบอกปืนไปทางอื่นสิ
ไปด้านนอกสิจะหันกระบอกปืนเข้ากลางหน้าผากตัวเองทำไม
และที่สำคัญน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าพี่ชายผมถนัดขวา ปืนอยู่ที่มือฝั่งซ้าย
ลักษณะมือขวาวางอยู่บนกระเป๋ามันเหมือนกับการจัดฉาก
ถ้าคนฆ่าตัวตายจริงก็ควรจะยิงขมับตัวเองไม่ใช่มายิงกลางหน้าผากแบบนี้
คนในครอบครัวเลยไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อคำให้การของนายอุดมศักดิ์ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องถามทางตำรวจแล้วล่ะว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่เรื่องนี้นะคะ
พลตำรวจรีพรชัยนวลชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่า
ล่าสุดสอบปากคำพยานแวดล้อมไปห้าปากค่ะก็คือพยานในที่เกิดเหตุ
และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนให้การเป็นประโยชน์มากนะคะ
นายอุดมศักดิ์เพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตตำรวจบอกว่า
ณตอนนี้ณเวลานี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะคนนี้ที่นั่งอยู่ที่หลังกระบะเนี่ยนะคะ
เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเขาไม่ได้ยอมรับสารภาพอะไรนะ
ครับ เพราะนายอุดมศักดิ์ยืนยันว่า นายศิรภพเนี่ยทำปืนลั่นใส่ตัวเองแน่
เพราะนายศิรพบไปทดลองทดสอบยิงปืน แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าตั้งแต่แรกให้การวกวนไงคะ
อุดมศักดิ์ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ดังนั้นสิ่งที่ต้องรอสิ่งสำคัญก็คือคราบเขม่าวดินปืน
อันนี้ต้องรอตรวจและต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ

มันก็ต้องมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างอะใช่ไหมนะฮะ